ต่อไปคุณเคยได้ยินคำว่าวาจาศิษย์ไหม?

ปากศักดิ์สิทธิ์เนี่ยพูดอะไรเป็นอย่างนั้นเรียกเงินได้เงินเรียกทองได้ทอง
แล้วถ้าพูดออกมาแบบนี้ก็มาแบบนี้ค่ะ
โอ้หน้าขาดจริง เดี๋ยวตัด เดี๋ยวตัด ปุ๊ก โอ้ยดังแอก แอกสิคะคุณคือคนถ่ายคลิปเขาพูดโอ้โห หน้าตัดจริง

จบปั๊บร่วงปุ๊บยังไม่ทันได้ตัดยังไม่ทันได้ตัดแค่คิดในใจแล้ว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

ทางแบบนี้เจ็บแล้วหลังเหลืองเป็นอะไรหรือเปล่า